เศรษฐกิจไม่ดีจะคิดทำอะไรก็คิดยาวๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหา
ใหญ่ตามมาเหมือนกับเหตุการณ์ที่สองสามีภรรยาค่ะเป็นทาสแมว สองคนนี้อยู่ที่อืม
เชียงใหม่เป็นธาตุแมวเลี้ยงแมวรักแมวมากทีนี้พอตกงานไม่มีเงิน ก็ตัดสินใจค่ะ อ่า
ไปขโมยอาหารแมว ฮะ ขโมยอาหารแมวขโมยอาหารแมวกันแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เพราะจะเอามาเลี้ยงแมวนี่แหละโอ้นี่ค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ก็มากันสองคนทำทีเหมือนกับจะดูของ อ่าแต่ว่าก็เนี่ยแหละค่ะเพราะตั้งใจจะมาเอาอาหารแมวก็หยิบไปนะคะ อ่า
วนไปวนมาอยู่หลายรอบรอบสุดท้ายหยิบอาหารแมวใส่ย่าม แล้วก็ออกจากร้านไป อันนี้ส่งให้เมียใส่กระเป๋าแล้ว
ใส่กระเป๋าไปแล้วค่ะแล้วทำทีเป็นซื้อของนะคะนี่คือเหตุการณ์ช่วงเย็นวันที่สิบแปด
กรกฎาคมมินิมาร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอสารพีแต่แหมกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้ครบถ้วนเลยนะคะ
ก็ไม่นานค่ะก็ถูกตำรวจสภ.สารพีรวบตัวได้ทั้งสองคนเนี่ยค่ะ
ตามไปรวบตัวที่หอพักแห่งหนึ่งที่ตำบลชมพูนายเฉลิมอาแซ่กับนางสาวพีรยาเร่งรักงาม
ได้ของกลางหลายรายการค่ะมียาบ้าด้วย มียาบ้าสองเม็ด นั่น
แล้วก็ย่ามที่ใช้ในวันก่อเหตุสองใบอาหารแมวหนึ่งห่อขนมแมวอีกเจ็ดห่อ
เนี่ยค่ะเอาไปให้แมวนะคะแล้วตำรวจก็ยึดรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในวันก่อเหตุวันนั้นมาด้วยค่ะ
รับสารภาพบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีรายได้หลายทางก็เลยไปซื้อแมวแมวแมวไฮโซด้วยนะคะ
ซื้อมาเลี้ยงแต่พอเจอโควิดเนี่ยก็งานไม่มีเงินไม่มีแม้แต่อาหารแมวก็ยังรู้สึกว่าแพงมาก
นะคะแต่ก็สงสารแมวก็เลยตัดสินใจไปขโมยมา แต่นี่แหละค่ะตำรวจก็แจ้งข้อหาใช้ยานพาหนะในการลักทรัพย์และเสพยาเสพติด
รวมถึงมีสิ่งเสพติดไว้ในครอบครองคราวนี้ก็เลยต้องคิดหนักๆต่อไปเลยค่ะ
แล้วแมวที่เลี้ยงไว้เนี่ย จะยังไงต่อไปนะคะ อืมเออใครจะเลี้ยงล่ะคราวนี้